ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดที่ ร้อยเอ็ดค่ะ อะ
คือลูกเนี่ยคลั่งยาบ้าคว้าอะไรได้ในบ้านคว้าไม้คว้าของคว่างใส่หัวพ่อ
พ่อหัวแตกนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
อีกแล้วเผาบ้านเสร็จคงจะด้วยความเมาความแบบไม่รู้เรื่องอะ
ยืนดูบ้านตัวเองโดนไฟไหม้แบบหน้าตา เฉย ดูผลงาน
ชาวบ้านก็มาช่วยดับไฟกันชุลมุนนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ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
ดูสิคะพิษภัยของความเมายา

ชาวบ้านก็มาช่วยสาดน้ำดับไฟกันเนี่ย
ตัวเองคนเผาเนี่ยนะยืนดูเฉยเลยยืนดูหน้าตาเฉยเลย
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์หมู่สองค่ะ
บ้านหนองนกเป็ดตำบลสะนกแก้ว
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวไฟไหม้อย่างที่เห็น
เพื่อนบ้านนะคะมาช่วยเอาน้ำมาเนี่ย
ตักน้ำใส่ถังมาช่วยเอาสายยางมาฉีด
แต่มันเอาไม่อยู่นะคะมันมีเสียงคล้ายเสียงดัง

แล้วไฟมันลุกเร็วมากรถดับเพลิงต้องมา

ใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูสภาพหลังจากที่ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
มันไม่เหลืออะไรเลยนะคะไม่เหลือเลยจริง
ไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังนะคะ
แล้วสาเหตุมันไม่ใช่ไฟฟ้ารัดวงจร
สาเหตุมันไม่ใช่อะไรที่ไหน
สาเหตุมันคือลูกชายเจ้าของบ้านเมายาจุดไฟเผาบ้านตัวเองดูสิคะ
แล้วไม่เหลืออะไรเลยจริง
แล้วลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยคนนี้ ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ต้องช่วยกันจับเอาไว้แบบเนี้ยดูสิดูสิเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ตอนแรกตอนจุดไฟเผาบ้านยืนนิ่งดูบ้านโดนไฟไหม้
แต่พอตำรวจมาทำเป็นจะหนีค่ะนี่นะคะมีไม้งามเห็นไหมมาควบคุมตัวเห็นไหมคะ
นายวิทยาพลเยี่ยมอายุสามสิบสองค่ะ
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่านายวิทยาคนนี้แหละ
คลั่งยาบ้าคือเมาอะทะเลาะกับพ่อ
เอาของในบ้านปลาใส่หัวพ่อจนพ่อหัวแตก
โอ้โหบาดแผลที่หัวพ่อเนี่ยนะคะยาวประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ
พ่อเรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วย เอาตัวพ่อส่งโรงพยาบาล
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจแต่จังหวะนั้นน่ะ
นายวิทยาเนี่ยคนที่เป็นลูกชายเนี่ยจังหวะที่พ่อเจ็บกำลังจะไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ
เดินเข้าไปในห้อง ผ่านไปห้านาทีกลิ่นไหม้มาเลย
ควันไฟมาเลยแล้วนายวิทยาวิ่งออกมา
มายืนหน้าบ้านมายืนดูเหมือนกับดูผลงานตัวเอง
ดูผลงานตัวเองที่จุดไฟเผาบ้านแล้วยืนดูอยู่แบบนั้นค่ะ
สุดท้ายตำรวจมาก็มารวบตัวในวิทยานะคะ
นำตัวไปสอบปากคำนะคะแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

ล่าสุดวันนี้สิบโมงวันนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพบ้านวันนี้สิคะ
นี่ค่ะอย่างที่เห็นคือมันแบบ พังจริง พังเลยอะ
ไม่เจอเจ้าของบ้านนะคะนายสุวรรณพลเยี่ยมที่ถูกลูกชายเอาของปลาหัวจนหัวแตกอะค่ะ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าเย็บไปห้าเข็มคุณพ่อลูกสาวมารับไปอยู่ด้วยแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่รู้จะอยู่ยังไงบ้านไฟไหม้ไปหมดแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็เลยตามไปถึงบ้านของลูกสาวอยู่คนละหมู่บ้านกัน
สุดท้ายตามไปเจอค่ะไปเจอนะคะ นายสุวรรณเนี่ย นี่ค่ะ
คุณพ่อที่โดนลูกชายเอาของปลาหัวแตกแล้วก็จุดไฟเผาบ้านเนี่ยนะ
พ่อบอกว่าดูสิพ่อนี่ฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมดที่หัวเนี่ยเย็บไปห้าเข็มนะคะ
คุณพ่อสุวรรณก็บอกว่าก่อนเกิดเรื่องลูกชายคลุ้มคลั่งเสพยาบ้า
เสพยาบ้ามาสองสามวันแล้วค่ะดูสิ แล้วขู่ก่อนด้วยบอกถ้าไม่ให้เงินไปซื้อยาบ้าเนี่ยนะ
จะจุดไฟเผาบ้าน พ่อไม่ยอมให้นะคะพ่อไม่ให้เงิน ซื้ออีกเหรอ
ไม่คิดไงว่าจะกล้าจุดไฟเผาบ้านตัวเองแต่จุดจริง
พ่อบอกว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยลูกชายทะเลาะกับญาติที่ชื่อว่าเก่ง
ทะเลาะกับญาติเสร็จโยนเก้าอี้ค่ะเป็นเก้าอี้ไม้นะคะที่เอาไว้นั่งซักผ้าคุณผู้ชม
โยนเก้าอี้เลยพ่อบอกว่าโอ้โห พ่อเดินตามหลังมาโดนหัวพ่อจนบาดเจ็บอะ
อืม เพื่อนบ้านก็นำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลจังหวะที่พ่อเจ็บพ่อต้องไปโรงพยาบาล
ลูกชายคนนี้ถือแกลลอนน้ำมันเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ลาดน้ำมันจุดไฟเผาบ้านเลยนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อคงไม่รู้จะอธิบายความเสียใจยังไงดี
คือตอนนี้ที่อยู่ก็ไม่มีตัวก็เจ็บต้องมาอยู่กับลูกสาวเนี่ยค่ะ
ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีลูกชายให้ถึงที่สุดนะคะ พันตำรวจโทแสวงสวัสดิ์นาที
สารวัตรสอบสวนสพโพนทองบอกว่า ก็ต้องแจ้งข้อหาลูกชายคนนี้ที่ก่อเหตุนะคะ
นายวิทยาพลเยี่ยมเนี่ยนะคะข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์
ข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีควบคุมตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ดูสิคะพิษภัยของยาเสพติดเนี่ยนะคะ